ยังอยู่ที่เรื่องของเกี่ยวกับงานบวชนะ ครับ
ก็คือที่บริเวณซอยแจ้งวัฒนะห้าเนี่ยนะคะ
ที่กรุงเทพมหานครมีงานบวชเกิดขึ้น

แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเขาไปเจอกัน
ทีนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นอริกัน
ใช่ครับวันนี้เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งนะ
คำเหม็นงานบวชโจฆ่าสองศพแก๊งอันทภาณ
เด็กชายคลองไล่ล่าอริดับ
โอ้โหเป็นงานฉลองพระใหม่เลยนะ

จนมีผู้เสียชีวิตสองคนด้วยกัน
ตำรวจโรงพักทุ่งสองห้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะในซอยแจ้งวัฒนาห้ากรุงเทพนี่แหละ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปพบร่างของนายนารินศรีวารีรัฐ
จมกองเลือดมีบาดแผลถูกยิงด้วย
อาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ท้องสองนัด
ข้างกันไปพบอีกร่าง
ก็คือนายนัทพงศ์สง่าวงอายุสามสิบสามปี

แล้วก็ที่ใต้ราวนมรวมสามนัดเสียชีวิต
สอบสวนเพื่อนผู้ตายให้การบอกว่าก่อนหน้านี้
ไปร่วมงานบวชพระใหม่ที่ลานกิจกรรมเขตหลัก๔
ทีนี้มีเรื่องกระทบกระทั่งกับกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้เขามีชื่อชื่อว่าแก๊งเด็กชายคลอง
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ
นะ อยู่ใกล้ใกล้งานที่มีการบวชพระใหม่เนี่ยนะคะ
จากนั้นผู้ตายทั้งสองคนออกมาจากงาน
มาซื้อสุรามานั่งดื่มด้วยกันใกล้กับจุดเกิดเหตุ
กระทั่งมีกลุ่มคนร้ายเป็นวัยรุ่น
ประมาณหกคนเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย
ขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันคันละสองคน

ใครชื่อดำดำอยู่ไหน
จากตะโกนถามแล้วนะฮะยังเอาปืนเนี่ย
ที่เหน็บที่เอวเนี่ยสายปากกระบอกปืนไปมา

ใครชื่อดำไอ้ดำอยู่ไหนค่ะ
ก่อนที่หนึ่งในผู้เสียชีวิตจะลุกขึ้นมา
คือยังไม่ได้ตอบนะว่าใครชื่อดำ

เตะใส่กลุ่มคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์มา

ก็ต้องมีการตะลุมบอลกันชุนละมุนกัน

แย่งปืนกันไปแย่งปืนกันมา
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งขึ้นมา

มีคนนอนจมกองเลือดอยู่สองคนในจุดเกิดเหตุ

กลุ่มคนร้ายทั้งหกคนรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะเบื้องต้นตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะอยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ